ที่ชัยนาฏหน่อยนะคะชัยนาฏเนี่ยคือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับว่าล้นตลิ่งแล้วนะคะ
น้ำเนี่ยก็เลยท่วมบ้านเรือนประชาชนบ้านเรือนประชาชนสักประมาณกว่าร้อยหลังคาเรือนค่ะ
ได้รับผลกระทบสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ก็ต้องมีการอบพยพออกมานะคะแล้วเนี่ยค่ะภาพที่เห็นคือ
ต้องมาอยู่กันที่เพิงพักต้องมาอยู่กันที่ข้างถนน
มาใช้ชีวิตแบบตามมีตามเกิดแบบนี้ค่ะ
แบบนี้จริงนะคะสิ่งที่ตามมาคืออะไรล่ะ
ยุงกัดแมลงกวนไม่มีไฟฟ้าใช้
สิ่งที่น่ากังวลคือนี่แหละค่ะไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะมันมืดอยู่ข้างถนนแล้วถ้าเกิดว่ารถแล่นมา

อยู่กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุใช่เลยค่ะพี่เบิร์ต
นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านกังวลแล้วสิ่งที่เขาอยากร้องขอคืออะไรคะ

หนึ่งป้ายเตือนสองไฟกระพริบช่วงกลางคืน
อยากให้มีสัญลักษณ์ที่มันมองเห็นชัดว่าตรงนี้มีคนอยู่ดูสิคะ
นี่ขนาดว่านักข่าวของเราไปถ่ายนะเห็นไหม

อ่าฟังเสียงความเดือดร้อนของชาวบ้านหน่อยนะคะ

เนี่ย สองคืนแล้ว แล้วสองคืนที่ผ่านมาสองวันค่ะ

ก็มียุงค่ะแล้วก็มีพวกน้ำดื่มน้ำใช้ค่ะ
ยุงเยอะน้ำดื่มน้ำใช้ไม่สะดวกแล้วพวกห้องน้ำนะฮะตอนนี้
ก็ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มี
แล้วเวลาเราถ่ายหนักถ่ายเบาทำไงกันตอนนี้
ลุยน้ำเข้าบ้าน ต้องลุยน้ำเข้าบ้านเลย แล้วเรามานอนริมถนนแบบเนี้ย สอง ค่ะ
เรากังวลไหมของที่บ้าน มีคนเฝ้าไหมฮะ
ผลัดกันค่ะ ใช่ ใช่ อ๋อผลัดผลัดกันเข้าไปดู ครับคือไว้ใจไม่ได้เลย

นี่คือพื้นที่ตำบลโพนางดำออกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาธค่ะ